แต่ว่าวันนี้ดูจากชุดแล้ว

ของเรานี่เหมือนกันผลไม้นี่มาเต็ม
มีอย่างอื่นอีกไหมมีอย่างอื่นอีกไหมนอกจากสับปะรด
คิดว่าเราใส่มาแค่นี้จะมีแค่นี้เหรอ?
อะมันต้องมีเต็มไหนแล้ว
จะพูดถึงเรื่องของผลไม้นี่คุณ

องสามปิ้งปิ้งปิ้ง
สุดยอดนี่เพิ่งรู้ว่าคุณมีเวทมนต์

คุณผู้ชมอาจจะสงสัยตอนเช้าแบบนี้
เราทำไมถึงเสกผลไม้แบบนี้ได้
เพราะวันนี้มีงานดีจะมาพูดคุยกัน

จ้ะ ไปเลย จ้า ไปเลยไหมจ๊ะ พี่เสก ขึ้นมาเนี่ยหยิบได้ไหมจ๊ะ
หยิบได้อันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะ
แต่ว่าอันนี้หยิบไม่ได้นะต้องมีถุงมือ

เงาะฮะมังคุดครับ
ราชินีผลไม้ราชาผลไม้
ทุเรียนลองกอง

เอากลับบ้านได้ รถพอได้ไหม?
รถผมเหรอไม่เป็นไรผมขนหลายรอบได้

วันนี้เติมความหวานกันแต่เช้ากันหน่อยไหมคุณ

ในเช้าสดใสค่ะเมื่อช่วงประมาณวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมา
เกี่ยวกับโครงการดีของจังหวัดระยอง

เขาบอกว่าจะแปลงถนนสายนี้ให้เป็นถนนผลไม้
และแน่นอนทุกท่านจะได้ไปชิมกันที่นี่นะครับ
และแน่นอนวันนี้เรามาให้ชิมก่อนใครเลยเดี๋ยวผมชิมก่อน
ชิมในขณะที่ชิมอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม
สำหรับโครงการถนนผลไม้นะคะ เรามีคำตอบด้วยนะคะครับ
เราจะไปพูดคุยกับท่านทวีปแสงกระจ่างนะคะ
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงจังหวัดระยองนะคะ

เรียนเชิญท่านนายกอบตเลยนะครับ
ด้านนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ้โหท่านครับ

ท่านท่านนายกก็ตื่นแต่เช้าเข้าสู่วันใหม่ของเรานะ

ขอบคุณนะฮะผลไม้ที่โอ้โหขนมาจากระยองโดยตรง
อันนี้ฟรีใช่ไหมคะอันนี้ ฟรีครับ ฟรีฟรีให้เราทานฟรี
ท่านนายกครับต้องถามกันหน่อยฮะงานที่จะจัดขึ้นนี่โอ้โห
ต่อเนื่องยาวนานมาหลายต่อหลายปีแล้วใช่ไหมฮะ

ปีที่คนไทยได้กินผลไม้ตะพง เออนะฮะความยิ่งใหญ่ทุก ๆ ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปีนี้เป็นไงฮะ ใช่ครับ ก็

ปีจากปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบการจัดงานมา
ครับจะยิ่งใหญ่เดี๋ยวเราต้องคิดถึงภาพว่ามีผลไม้เยอะขนาดไหนดีกว่าไหม
จะใช้ผลไม้จำนวนเท่าไหร่และจากกี่สวน
เพราะว่าปกติที่ตะพงนี่เขานิยมกันมากบุฟเฟ่ผลไม้

ก็ปีนี้ผลไม้ก็อยู่ระหว่างปานกลางนะไม่ ดกมากครับ
แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในช่วง เยอะพอสมควรนะครับ
แล้วก็เราคิดว่าเราเนรมิตงานที่ ผลไม้เนี่ย
เราใช้เป็นไฮไลท์ของงานถนนผลไม้สไตล์ตะพงเนี่ย
ก็ความยาวถนน ห้า กิโลเมตรเนี่ยนะครับ
เราจะใช้ผลไม้จากชาวสวนเนี่ยออกมาสู่ ผู้บริโภคต่อต่อต่อ ต่องานเลยนะ
ให้มาเลือกโชว์ชิมฟรี
แล้วก็ มีนาทีทองนะครับ
อยากรู้นาทีทองเป็นยังไงท่าน

จุดหนึ่งเรามีรถลางพาเที่ยว
ปีสองเนี่ยคือจะจิบจุดชิมผลไม้ฟรี

แล้วก็คิดว่านาทีทองเนี่ย สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง

ไปแล้วก็มีผลไม้ทุกอย่างทานฟรี

เราจะเป็นคนปอกให้แล้วก็ให้ท่านชิมฟรีเลย
ชิมฟรีตั้งหนึ่งชั่วโมง

วันที่เก้า วันที่เก้าในวันแรก สิบเอ็ดสิบสองสี่

ท่านฮะผลไม้โดยตรงจากสวนแบบนี้สดแน่นอน

ย้ำความอร่อยของผลไม้ตะพงกันหน่อยฮะ
คือผลไม้ตะพงเนี่ยมันเป็นที่ดินปนทรายเนี่ย
ผลไม้เนี่ยโลกจะแตกต่างกับที่อื่นเลย
เพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์ด้วย

แล้วก็ความหวานของเขาจะหวานมันเข้ม

เดี๋ยวจากดิน ดิน พื้นดินชิม ได้ครับ ชิม ได้ไหม หวานเหมือน

ตามคอนเซ็ปต์เลยอิ่มผลไม้

เดี๋ยวจะปอกทุเรียนให้ชิมเลยใช่ไหมในวันที่เราไปงานจริงๆ

ถ้าผมพูดไม่ได้แล้วคุณสุภาษาพูดต่อนะ
ก็คือว่าผลไม้ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ

แต่ว่านี่สิทุเรียน

ว่าใครจะใครจะปอกได้ง่ายนะคะ
หลายท่านซื้อไปแล้วเนี่ยบางทีปอกไม่เป็นเนี่ย
จะบอกว่าทุเรียนไม่สุกบ้างทุเรียนดิบบ้างอะไรบ้าง
สุดท้ายแล้วจริงเป็นการวิธีการปอก

จิตวิทยาแล้วก็ในการปอกเขาจะปอกง่าย

เจ้าถิ่นเขามาอยู่แล้ว เจ้าถิ่นมาอยู่แล้ว

ท่านนายกวันนี้มาโชว์ปอกทุเรียนด้วย
ท่านนี้ทั้งปอกถนัดทั้งปอกเร็วทั้งอะไรทุกอย่าง

ไม่ต้อง ระดับนี้ไม่ต้องนะอยาก ไม่ต้องครับ

วิธีการปอกทุเรียนที่บอกว่าต้องใช้หลาย ๆ อย่างรวมกันนี่

พอพอแกะปั๊บเนี่ยเนื้อจะออกมาเลยนะ
ครับ ชะนีชะนีครับ อันนี้พันธุ์อะไรคะอันนี้พันธุ์ อะไรคะ อ๋อ

พันชนี ครับ อยากจะลองแต่แบบ

เคาะนี่เคาะนี่ดูยังไงคะ ดูดูรูป
ดูว่าเขาหลวมมีความหลวมของ ของเนื้อทุเรียนเนี่ยครับ
จะเป็น เขาจะหลวม หลวมปั๊บจะเสียงเสียงเสียงจะเสียงจะหลวมแล้ว ครับ ฮะ ครับ อ๋อ

นะครับ ครับ โอ้โ ห
แถวระแวกบ้านท่านนี่มีใครปอกเร็วกว่าท่านอีกไหมคะ?
ก็พอ มีทุกคนครับทุกคนครับ ทุกท่านนะทุกคน
นี่ปอกยังไม่ถึง ยี่สิบ วินาทีเมื่อกี้ผมจับเวลาอยู่ ใช่

ได้หมดค่ะขอชิม คำ เล็กๆก่อน นะ อ่าเด็ดตรง ปลาย ชิม อื

อันนั้นเหรอครับ อ๋ออันนั้นชะนีชะนี

ท่านย้ำงานกันซะหน่อยอยากให้คนไปเที่ยวกันเยอะ
ก็คืออยากจะไปช่วงนี้เป็นช่วงปีนาทีทอง
คือช่วงไฮไลท์ของงานเนี่ยคือจะมี นาทีทองครับ
มีรถรางพาเที่ยวฟรีนั่งรถฟรีค่ะ
ไประยะทาง ห้า กิโลเนี่ยจะมีผลไม้สองข้างทางเนี่ย
จากชาวสวนมานั่งจำหน่ายโดยตรง
แล้วก็จุดชิมฟรีจะมีอยู่มีพื้นที่สามจุด
คือจะเป็นจุดชิมฟรี และก็เลือกซื้อผลไม้จากชาวสวน
แล้วก็ไปที่วัดยาดาไปอิ่มบุญวัดยาดาด้วย
นั่งรถรางเที่ยว เลือกซื้อผลไม้ ครับ ครับ

พาไปไหว้พระแล้วเที่ยวพิพิธภัณฑ์ด้วยใช่ไหม

พูดแล้วน่าสนใจมากนะคะแล้วเราก็มีข่าวดีด้วย

ว่าวันนี้ท่านนายกทวีปแสงกระจ่างนะคะนายกอบตแห่งตะพงเนี่ยใจดี
ก็เป็นสถานที่พักผ่อนนะฮะสิบสิบสิบ สิบท่านด้วยกันนะฮะค่ะอ่าเดี๋ยวอ่า
ก็เป็น ประกอบด้วยอะไร
พักฟรีนะ เอ่อหนึ่ง พักฟรีกี่คืนคะ

สุภาษาถือให้คุณผู้ชมดูหน่อยนี่โชว์หน่อยฮะ

พักฟรีหนึ่งคืนนะครับ ที่รีสอร์ทแห่งนี้ ขอดูหน่อยฮะ ครับ ครับ
นี่โอ้โห น่า ไปจริง พักคืน รีสอร์ทไหนรี

แล้วก็ อ่า ติดทะเลเลย

ถูกต้องไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยกี่รางวัลฮะใช่ ถูกต้อง สิบสิบ
รางวัล สิบ สิบรางวัล สิบ รางวัล
เพียง แค่สิบ สายแรกที่โทรเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ สิบ ท่านแรก
ผมขออนุญาตย้ำเบอร์นะฮะ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ถึง
ตอนนี้ทีมงานเรารอรับสายอยู่นะฮะ
ไปพักได้ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง มิถุนายนวันจัดงานพอดี
ก็คือเลือกมาหนึ่งคืน เก้าถึงสิบสอง นะคะ

ไปหนึ่งคืนใช่ไหมท่าน โอ้ยพักต่ออีกทั้งเดือนเลยฮะ ครับ ได้
คือรอเอาผลไม้ไปขายต่อ
ท่านครับงานครั้งนี้ เก้าถึงสิบสอง มิถุนายน

จะช่วยเศรษฐกิจให้พี่น้องเกษตรกรอย่างไรบ้างครับท่านนายกอบต.
คือเรามองว่าในการที่จะช่วย
ให้นักท่องเที่ยวได้ไปเจอผลไม้
แล้วก็ซื้อผลไม้สดจากสวนเนี่ย
คิดว่าปีนี้รายได้จะพุ่งเกินหกสิบล้าน

มีรายได้ไม่ต้องออกมาจำหน่ายในในที่ไกลๆ
แล้วก็จำหน่ายตรงบนเที่ยวงานได้เลย
ที่สำคัญก็คือไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางใช่ไหมคะ
จากสวนถึงผู้บริโภคเลย
ละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านทวีปแสงกระจ่าง
นายกอบตตะพงจังหวัดระยองนะคะ

ถนนผลไม้ที่ตะพงไปเที่ยวกันได้

ผลไม้ได้กุศลถนนผลไม้สไตล์ตะพง

แล้วก็อิ่มอร่อยแน่นอนเติมความหวานกันแบบนี้

แล้วก็ขอบคุณทั้งทีมงานของจังหวัดด้วย
มาเต็มเลยนะฮะขอบคุณผลไม้ด้วยนะครับ

ช่วงหน้ายังมีอีกหลายข่าวสนุกสนาน

เพราะช่วงพักเราจะทานผลไม้ บ๊ายบาย